แล้วก็อยากจะกอดแน่นเลยสำหรับพี่ขันเงินนะคะ
สุภาพบุรุษณจุดนี้ไม่มีใครเกินแล้ว

คนรักเก่าได้เปิดตัวภาพนี้มาเลย

นักร้องหนุ่มสายแรปก็มีแต่คำอวยพรมอบให้ค่ะ
ที่มีการแชร์ภาพอดีตฝันหวานด้วย
ก็คือแบบว่าให้เธอโชคดีให้ดีให้เจอแต่สิ่งดีประมาณนั้นนะคะ
รวมถึงล่าสุดที่ได้เจอกับพี่น้องสื่อมวลชน

ยินดีกับรักครั้งใหม่ของริต้าด้วย
แมนเบอร์ไหนอยากรู้ใจจริงไปฟังพี่ขันเงินกันเลยค่ะ
ขอให้ขอให้ดีที่สุดนะครับขอให้ให้มีความสุข

ครับไม่ต้องห่วงฉันเหมือนพี่เสกโลโซครับ

ก็ให้เขาศึกษาอะไรของเขาดีกว่าครับ
ไม่อยากจะไปกวนอะไรเขามากครับ
เขาก็บอกว่าเขา ก็ เริ่มเดทแล้วนะ

เราก็บอกก็ยินดีด้วยครับเต็มใจครับ

ไม่ว่าใครเขาเลือกใครครับดีมันดีเสมอครับ
ตอนนี้ก็ยกทงขาวได้แล้วครับ
ทิ้งฉันไปได้เลย ไม่ต้องห่วงฉัน

เมื่อวานนี้ที่ฉันไปคอมเมนต์ในอินสตราแกรมพี่ขันบอกว่า
หนูรักพี่นะพี่ขันมากดไลค์คอมเมนต์นะ

โอ้ตายแล้วดีนะเขากดไลค์ดีเขาไม่กด unlike คุณเข้าไป
เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะพี่ขันนะคะความรักสวยงามเสมอสู้ค่ะ